ไปดูงานคานิวาลกันหน่อยดีกว่า

แต่งชุดมาซะเป็นรอยกระทงเลย
แล้วไปดูคานิวาลจะบ้าหรือเปล่าเบิร์ตแต่เช้า

เป็นการผสมผสานระหว่างคานิวาลของตะวันตกเห็นไหม
ฮูเล่ฮูเล่บราซิล

ผสมกับ วัฒนธรรมอีสาน

มันเอามาผสมกันอีท่าไหน

ครับจัดที่ขอนแก่นคุณผู้ชมฮะ
งานจัดขึ้นบริเวณริมบึงศรีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ

ไฮไลท์ของงานเป็นขบวนแห่ของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น
ร่วมกับแดนเซอร์จากวงหมอลำที่มีชื่อเสียงในขอนแก่น

คือบอกบอกไม่ได้เลยว่านี่อีสานหรือว่าบราซิล
นะครับเดี๋ยวจะได้เห็นความผสมผสาน
ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนนักท่องเที่ยวที่มาชมการแสดงตลอดสองข้างทาง
ระยะทางจัดงานเนี่ยเขายาวไปยาวไปนะครับ
กิโลหนึ่งกิโลเมตรกว่านั่นน่ะ
คุณผู้ชมการแสดงปีนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครพญานาคนะ
ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีความพิเศษครึ่งคนครึ่งงู
ในนิทาปรัมปราของคนในภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียอาคเน
โดยเฉพาะผู้คนในแถบรุ่มแม่น้ำโขงครับ
เชื่อว่าการปรากฏกายปรากฏตัวของพญานาคสองตน
ก่อกำเนิดเป็นแม่น้ำสองสาย
คือแม่น้ำโขงและแม่น้ำน่าน
เปรียบเสมือนต้นกำเนิดของสรรพชีวิตในดินแดนแห่งนี้
เป็นผู้ให้น้ำความชุ่มชื้นแก่ผืนดิน
ทำให้คนได้ทำการเกษตรหล่อเลี้ยงชีวิตมาหลายชั่วอายุคนดู
ความยิ่งใหญ่นะฮะของงานที่ขอนแก่น

ซึ่งการแสดงเป็นรูปแบบการเต้นแล้วก็ดนตรีแบบผสมผสานครับ
แล้วก็มีชีวิตชีวาของชาวอีสานเข้าไปผสมผสานด้วย
ขณะที่บริเวณริมบึงศรีฐานนะครับ
นักท่องเที่ยวเดินชมงานแล้วไปรอยกระทงกันแล้วนะตั้งแต่เมื่อวานนะ
ไปขอขมาพระแม่คงคาและขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ลอยกระทงที่ทำจากนะครับไอ้ต้นกล้วยน่ะใบตองน่ะขนมปังน่ะ
ที่มันสามารถย่อยสลายได้
นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังได้ชมความงามแล้วก็เก็บภาพความประทับใจของกระทงบก

กระทงบกนี่มีมากกว่าสองหมื่นอันสองหมื่นดวงนะ
แล้วก็โคมไฟเพ้นมือเห็นไหม
กว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน โคมครับโอ้โหมุมสูงมันสวยจริง
นี่จะส่องสว่างทั่วการจัดงานลอยกระทงตลอดระยะเวลาสามวันสามคืน
เมื่อวานวันที่สองวันนี้วันเต็มอีกหนึ่งวันครับ

หน้ามอขอนแก่นเลยนะ ไปจริงๆนะไป ใช่
เค เค ยู นะ มองจากมุมสูงเห็นแบบนี้